คือเอางี้ของเราเนี่ยอัดวันอังคาร
แล้วก็รีบออกเลยก็คือวันอาทิตย์บ่ายโมง
เพราะว่ามันเป็นวันสุดท้ายของฤดูการวาเลนไทย

และพอวันรุ่งขึ้นก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เกิดขึ้นว่าทำเหล่าบรรดาแฟนคลับที่จริงข่าวนี้มันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว

ไอ้ต้นหอมเนี่ยไปแหมต้นหอมหล่อนสวยเหลือเกินเนาะ
ลบภาพสันประชากรที่เป็นรูปคู่ออกหมดเลย
เขาก็บอกว่าคู่แองจี้ทำไมหล่อนทำหน้าเออ

ฟังนะฟังอยู่ คือเขาบอกว่าหลังจากที่มีข่าวออกมาเนี่ย
ต้นหอมสกุลตลากับแฟนหนุ่มหน้าตีสันประชากร
อาจจะไปกันไม่รอดซะแล้ว
ในไอจีหมดเกลี้ยงแต่ฉันเพิ่งไปดูฉันเพิ่งไปดูมันก็ยังมีรูปคู่กันอยู่

ไอจีฉันอยู่เลยจริง ซันเป็นคนลบ

เพราะเราก็ดูตลอดเพราะเราก็ตามข่าวช่วงนี้
ปรากฏว่าเอ้าหายไปหมดหนูก็คิดว่าเอ๊ะอาจจะแบบนั่นนี่นั่น
ไปดูทั้งหมดก็หายหมดจริง
ทีนี้ก็ด้วยความอยากรู้อยากเห็นหนูก็เลย

น้องซันก็บอกว่า ตกลงเลิกก็เหรอซันอะไร

ยังคุยกันอยู่ล่าสุดต้นหอมก็ได้มีการเคลื่อนไหว

ไม่กล้าแม้แต่จะขอพรจากพระ
เพราะไม่คิดว่าตัวเองดีพอ
ความจริงมันเคาะเรียกอยู่นอกประตู
อยู่กูพร้อมจะเปิดไปรับมามันเมื่อไหร่

อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดไปรับมันเมื่อไหร่นะ

มึงกุทำงานอยู่หลังงานวันเดียว
วันนี้เครียดมากก็คือกูเนี่ยแหละนะฮะ

กูหลายเรื่องมากขอเวลากูอยู่คนเดียวสักพัก

ไว้ถ้ากูอยากได้ความช่วยเหลือจากใคร

ทีมงานดูเรียกว่าดูโทรศัพท์แล้วก็ซุบ

ออกทำไมสามแซ่บมันมาออกทำไมอะ แล้วฉันก็ดันอุตส่าห์อวยพงอวยพรไป อ๋อหมอลักษณ์ก็เพิ่งบอกว่าคู่นี้ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วแบบว่าดี
ก็ยังไม่ได้เลิกกันหรอก เลิกผ้าเลิกผ่อนนะ

แต่จะรอดูว่าจะสำนึกเมื่อไหร่

ประชากรเป็นอะไรโทรหาพี่หน่อยสิ

หนูก็ถามอ้าวแล้วถ้าไม่มีไม่มีอะไรกันยังคุยกันอยู่แล้ว มันมีเรื่องอย่างนี้ได้ไง

จบเลย หนูก็เออมันก็ใช่เรื่องของซันแหละแต่คือ พี่อยากรู้ พี่อยากรู้ เขาเขาเขาก็ยืนยันไม่มีอะไรก็ยังคุยกันอยู่ พี่อยาก นี่ซันเหรอเนี่ย อีซัน ใช่เขาไปทำเหมือน

แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็แบบว่ามีคนเนี่ย

เขาไปถ่ายทำต่างนานาให้เนี่ย
จัดเซ็ตซะจนจนแบบว่าเหมือน

ก็มีคนมาเม้นให้กำลังใจกันอย่างล้น

เหตุนั้นต้องฟังจากทั้งคู่

ตอนแรกก็จะพาน้องสันมาวันนี้แล้วแหละ

น้องเป็นอะไรน้องอ่อนแอเหรอน้องว่าน้องไม่พร้อมน้องขอแบบขอแบบสักพักนึงอะไรอย่างนี้

แล้วพูดกับต้นหอมยัง ไอ้นะคะ

ทำงานทั้งวันนางบอกทำงานทั้งวัน

คือว่ามีคนใหม่หรือเปล่าคนเก่ามา

มีคนหลายคนถามว่าเอาต้นหอมกลับไป

แท็กอยู่เชียงใหม่อีแท็กมันไม่รับรู้ด้วยหรอก

เขาก็ไปซื้อบ้านที่เชียงใหม่

แต่ก็ไม่รู้กับแท็กไม่อยากจะเชื่อว่ากลับไปกินกันนะ

พี่มาวิเคราะห์ว่ายังไงคะ มามามามาคอมเมนตา
มาคอมเมนตาอีกแล้ว ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง